ก็โด่งดังนะเป็นแบบในการ์ตูนอะไรแบบนี้นะ
แต่นี่เขามีตัวตนจริงนะที่รัสเซียอายุ

เนี่ยเป็นวัยรุ่นสาวชาวรัสเซียอายุสิบเก้านะ
ฮีโร่สาวที่คอยปกป้องผู้คนจากเหล่าวายร้ายนะคะ
คลิปนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าต้องคอยหลบสายไฟแรงสูง

สายไฟคืออยู่บนหัว เธอก็ต้องคอยหลบใช่ อืม
เล่าว่าตลอดสี่ปีที่ผ่านมาไม่เคยเข้าไปนั่งในขบวนรถไฟเลย
แม้แต่ในช่วงฤดูหนาวเพราะเธอจะโต้ลมบนหลังคารถไฟเท่านั้น
เธอชอบมากเธอบอกเป็นงานอดิเรกของเธอค่ะ
แล้วก็ที่ตัดสินใจทำแบบนี้เธอบอกว่ามันคือการผ่อนคลาย
แต่เชื่อว่าครอบครัวไม่ผ่อนคลายไป ด้วย นะ นั่นน่ะสิ
เธอบอกว่าคือครอบครัวของเธอเนี่ยชอบคอยกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตให้กับเธอมากเกินไป
แต่ตำรวจหลายคนก็สนใจในกีฬาโต้ลมบนหลังคารถไฟไม่น้อยนะคะ
คือตำรวจจับค่ะคือตำรวจต้องจับ

เพราะมันอันตรายค่ะเธอจะเป็นอิสระอะไรของเธอนั้น
มันทำให้คนเขากลัวนะตื่นตกใจว่ามัน จะได้รับอันตรายหรือเปล่า ใช่
นี่ขออนุญาตพนักงานรถไฟหรือยัง?
สองข้างทางนี่คือหิมะนะแล้วเธอโต้ลมแบบนี้

เหรอครอบครัวกดดันหนูก็ไม่ต้องทำขนาดนั้นนะลูก เออนั่นน่ะสิ
ครอบครัวตอนนี้ตึงเครียดมากแล้วแหละแต่หลังจาก เห็นภาพนี้ ใช่